อีกหนึ่งกรณีมีความคืบหน้าก็คือหนุ่มนักกล้าม

ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร

พูดจาด่าทอตำรวจไม่พอยังใจดีเพิ่มเติม

แจกกล้วยด้วย อ่านะคะชูนิ้วกลางใส่เลย
เมื่อวานนี้เขายอมรับไปแล้วแหละบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเมาขาดสติ
แต่ว่าตำรวจต้องแจ้งข้อหานะ
สรุปโดนไปเจ็ดข้อหาด้วยกันนะคะ
หลังจากที่สังคมออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอเหตุการณ์
ผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายเมคินวัฒนมงคล
เป็นนักกีฬาเพาะกายด้วยนะเป็นนายแบบด้วย
ตอนนั้นอยู่ในอาการมืนเมาไม่สวมหมวกนิรภัย
แล้วก็บิดเร่งเครื่องเป็นระยะระยะก่อนที่จะ
นี่ค่ะชูนิ้วให้กับตำรวจ

และทีนี้ก็ด่าทอตำรวจด้วยนะคะ
ดาบตำรวจปวิทย์บุญมาสูงทรง
ผู้บังคับหมู่จราจรตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆ
ในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ภายในป้อมจราจร
บริเวณบริเวณแยกสาลาแดง
คลิปนี้ความยาว ห้า นาทีด้วยกัน
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการกระทำที่บอกว่าไม่เหมาะสม

โมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ก็คือพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารักษาราชการ
แทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆ
แจ้งข้อกล่าวหากับนายเมคิน

ข้อหาแรกขับรถในขณะเมาสุราไม่สวมหมวกนิรภัย
ผู้ซ้อนท้ายไม่สวมหมวกนิรภัย
ปิดบังส่วนหนึ่งส่วนใดของป้ายทะเบียน
ส่งเสียงสร้างความเดือดร้อนรำคาญโดยไม่มีเหตุอันควร
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
และบุกรุกเข้าห้องควบคุมสัญญาณไฟจราจร
ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช้ที่ให้บริการประชาชน
อันเป็นการรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะคะ
ขณะที่นายเมคินก็ได้ขอโทษดาบตำรวจปวิทย์
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าโลกโซเชียลมีเดีย
มันไปไกลมากทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเขาเอง
และยอมรับอีกอย่างหนึ่งทำไปเพราะเกิดจากความเมาเลย
ทำให้ขาดสติเมาและทำให้ขาดสติ
แต่เป็นช่วงเจ็ดโมงเช้า
เมาแต่เช้าแท้ละฮะ
ไปฟังเสียงคำ ขอโทษเขาหน่อยค่ะอืม
ผมก็ต้องขอโทษ ดาบไปด้วยนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุเมา ขาดสติ

แล้วถ้าไม่เมาจะทำอย่างนั้นไหม ไม่เมาไม่ทำครับ
ว่า เราทำผิดพลาด

ต่อไปนี้จะเมาไม่ขับนะครับ ผม ระมัดระวัง

เพราะว่าทุกวันนี้สังคมมันก็
จากที่เขาบอกอะไรคุณบอกว่าเจ็ดโมงเช้าใช่ไหมจะมาตั้งแต่คืนก่อนถึงเช้าอะนะก็เลยแบบนี้ฮะสติไม่มีเลย
ดาบตำรวจปวิทย์เนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงของการเกิดเหตุก็คือปฏิบัติหน้าที่อยู่
แล้วก็ไปพบนายเมคินมีพฤติกรรมคล้ายคนเมาไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย
ก็เลยขอดูใบอนุญาตขับขี่แต่ขณะนั้นกำลังควบคุมสัญญาณไฟจราจร
ตัวเองจึงเดินกลับเข้ามาในป้อมก็คือขอดูเสร็จแล้วก็เลยเดินกลับเข้ามาในป้อม
ทำให้นายเมคินไม่พอใจด่าทอด้วยคำหยาบคายตามที่ปรากฏในคลิป
แต่อย่างไรก็ตามตัวเองเชื่อว่านายเมคินกระทำการดังกล่าวเพราะความมึนเมา
ตำรวจก็ยอมรับแบบนี้แล้วก็ยกโทษให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ยกโทษแต่ว่าเรื่องของคดีความก็ต้องตามนั้น
ตำรวจยกโทษให้ เจ็ดข้อหา ค่ะ ข้อหา นะฮะ